ท็อปขึ้นชื่อปลาส้มที่กำแพงเพชร
เฮ้ยเขาบอกว่าของดีของเด็ดต้องไปลองครับ

อ่าก็ไร้กล้างเลยนะปลาส้มที่นี่

กลุ่มชุมชนนี้ฮะเป็นชาวบ้านมาบคล้าหมู่ที่เก้า
ตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
รวมตัวกันทำปลาส้มปลาจีนไร้กล้างในแบรนด์สุขใจ
แฮปปี้แฮปปี้ เป็นโอท็อปขึ้นชื่อของเขาเลยนะ สุขใจ
ชาวบ้านบ้านมาบคล้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านเล็กฮะ
แล้วคนในชุมชนก็มีการรวมตัวกันมารื้อฟื้นเรื่องของความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ในการถนอมอาหารอย่างปลาส้มที่นี่เขาใช้ปลาจีนนะฮะ
ขั้นตอนการทำไปดูกันหน่อยว่าทำยังไงก็คือการทำปลาส้มของเขาจะเริ่มจากการนำปลาไปล้างน้ำให้สะอาด
ความสะอาดต้องมีนะฮะจากนั้นก็นำปลามาขอดเกร็ดแล้วก็ทำการดึงไส้ปลาออก
ล้างน้ำทำความสะอาดอีกครั้งจากนั้นนำปลาไปชำแหละและดึงกล้างออก
ไอ้ส่วนนี้สำคัญคุณผู้ชมหั่นไปเนี่ยมันต้องมีการดึงกล้างออกด้วยนะ
นี่เห็นไหมเขาใช้อุปกรณ์ค่อยดึงทีละซี่ทีละซี่ออกมาเลยนะเพื่อให้ได้แต่เนื้อปลาจริง
ดึงกล้างออกหมดจดแล้วนะคุณผู้ชมนะ นำปลาที่ดึงกล้างออกมาเสร็จก็ไม่ล้างน้ำสะอาดอีกรอบ ค่ะ
นี่ที่นี่เขาใส่ใจเรื่องความสะอาดแล้วไปล้างน้ำสะอาดที่ผสมกับสารส้มและเกลือ
เพื่อดับกลิ่นคาว อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดอีกสองครั้งเลยนะ
จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นแล้วพักไว้บนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำครับ
เมื่อได้ที่แล้วก็นำปลาที่หั่นเรียบร้อยมาผสมกับเกลือ
นี่ปลาส้มต้องมีแล้วนะส่วน ผสมนะเก ลือแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนวด ค่ะ อา
นวดทุกชิ้นฮะเกลือมันจะได้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อ
เนื้อมันจะได้มีรสชาติแล้วก็ ทำนำกระเทียมที่โขลกเอาไว้
เอามาผสมลงเน้นด้วยกระเทียมนี่มันช่วยเรื่องกลิ่นอย่างดีเลยทีเดียว
แล้วก็มีข้าวเหนียวสุกทำการคลุกเคล้ากับเนื้อปลาอีกรอบ
ข้าวเหนียวสุกมาใหม่ให้มันกลายเป็นปลาส้มไงคุณผู้ชม
แล้วบรรจุใส่ถุงพลาสติกสะอาดที่วางเรียงเอาไว้ที่สวยงาม
นี่ทำอย่างนี้เสร็จปั๊บทิ้งเอาไว้กี่วัน กี่วัน

วันแล้วเขานำปลาไปบรรจุบรรจุใส่ถุงขนาดสักถุงละห้าร้อยกรัม
แล้วก็เซลล์เซลล์อันซิลผมชอบมากเลย
มันจะซวบสวบปุ๊บก็ศูนยากาศ
ก็จะไม่มีอากาศเข้าไปขายยังไง

โทรสั่งที่ไหนขึ้นเลยครับหมายเลขโทรศัพท์
เก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเก้าสาม สายตาก็ไม่ดียังอยากจะอ่านอีกนะ